ข้างหลังนี่สลดแต่เช้าเลยคุณผู้ชมฮะ
ลูกแทงพ่อขอเงินแต่ไม่ได้
พ่อ ขอตังค์ห้าหมื่นเนี่ย

ห้าหมื่นเนี่ยนะซื้อได้เหรอ?
ไม่รู้ว่าผมจะเอาตังค์มาผมจะไปซื้อบริษัททัวร์
เฮ้ยพ่อไม่ให้หรอกจะไปซื้ออะไรเนี่ย
แทงพ่อตายเลยครับคุณผู้ชมฮะในบ้านเนี่ย

ตึกแถวสามชั้นในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
กรุงเทพมหานครชั้นล่างเป็นร้านขายขนมนะ
ส่วนชั้นสามนะครับก็แบ่งเป็นห้องห้องเป็นห้องนอนนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพบศพนะครับนายอนุชา
ละลิศมาสกุลนะครับ
อายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบันได
สภาพถูกแทงด้วยของมีคมนะครับที่ใต้ราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผล
ศีรษะด้านหลังหนึ่งแผลขาซ้ายหนึ่งแผลขาขวาหนึ่งแผล
ใกล้กันก็พบมีดปอกผลไม้ตกอยู่หนึ่งเล่ม
โอ้โหนี่มันแทงไม่ยั้งเลย
จากการสอบถามนางสาวนงลักษณ์อายุสี่สิบสองปีเป็นเมียของผู้ตาย
นะครับเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุนะครับคือเจมส์
เจมส์อายุสิบเจ็ดแต่คุณผู้ชมครับก็นะฮะ
น้องเป็นเด็กพิเศษน้องเป็นเด็กพิเศษครับ
นะครับปกติจะอยู่โรงเรียนประจำที่จังหวัดระยอง
เพิ่งจะรับกลับมาอยู่บ้านเนี่ยยี่สิบสองกันยายนเพิ่งมาอยู่บ้าน
เพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมไงแม่ของเจมส์เนี่ยเล่าบอกว่านะครับ
ลูกเนี่ยนะครับ แม่ชอบนั่งรถเมย์เที่ยวคนเดียว
กระทั่งสามสี่วันก่อนนะครับลูกมาขอเงินพ่อบอกหา
ขอพ่อห้าหมื่นพ่อผมไปซื้อบริษัทรถทัวร์
แต่พ่อไม่ให้ครับก่อนเกิดเหตุครับ
เจมส์เนี่ยขึ้นไปขอเงินพ่ออีกพ่อก็ไม่ให้อีกนะครับ
คือวันนี้นะฮะจะพาไปหาหมอแล้ว
ทำให้เจมส์เนี่ยโกรธด้วยส่งเสียงดังด้วย
โวยวายแล้วก็วิ่งไปเอามีดปอกผลไม้เนี่ย
ที่อยู่ชั้นล่างขึ้นไปแทงพ่อจนเสียชีวิตแบบนี้
หลังเกิดเหตุครับหลังเกิดเหตุวิ่งหนีออกจากบ้านไปนะครับ

เบื้องต้นตำรวจส่งเจ้าหน้าที่ออกติดตามตัวแล้วนะครับ
กลัวว่าเดี๋ยวในเจมส์จะคิดสั้นหรือเปล่านะครับ
เพราะว่านะครับน้องก็มีภาวะที่อาจจะไม่ปกติอยู่ด้วยครับ